นี่ก็มีพ่อนะครับที่เขา ร้องเรียนมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ผ่านทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับ
บอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย
แจ้งความแล้วแต่คดียังไม่คืบหน้า
ยังตามตัวคนก่อเหตุไม่ได้
ก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็
กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยด้วย

คุณพ่อบอกว่าลูกสาวเนี่ยอายุยี่สิบปีนะฮะ
สมมุติว่าชื่อน้องเกรทก็แล้วกันนะครับ
พ่อบอกว่าลูกสาวถูกอุ้มไปทำร้ายในรถเก๋งนะฮะ
แล้วสภาพก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ
คือมีแผลบาดเจ็บใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด
ร่างกายก็มีร่องรอยถูกทำร้าย
เป็นบาดแผลฟกช้ำหลายแห่ง
ศีรษะนี่แตกเป็นแผลอีกนะครับ
เพราะว่าถูกขวดเบียร์เนี่ยตีเข้าไปที่หัว

นี่ฮะ พ่อส่งคลิปส่งภาพต่างมาให้ทีมข่าวของเรานะครับ
พ่อของเกรทเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
คืนวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
เกรทถูกอุ้มจากบ้านพักที่อำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่สภาพณขณะนี้นะฮะ
ครอบครัวเนี่ยหลังจากทราบเหตุก็ไปแจ้งความที่

เพราะเหตุการณ์มันไปเกิดขึ้นในพื้นที่แถวนั้น

ก็เลยอยากร้องเรียนขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนหน่อย
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิงนะฮะอืม
เป็นผู้หญิงนะครับขับรถมากับพวก บุกมาอุ้มลูกสาว
ถึงในหมู่บ้านไปแล้วก็เอาไปรุมทำร้าย
แล้วเอาตัวไปปล่อยทิ้งไว้ในพื้นที่ปฐุมธานี

วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยต้องลงไปพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
เออตกลงแล้วเนี่ยข้อที่จริงมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ที่หมู่บ้านเนี่ยจะมีทางเข้าออกทางเดียวนะฮะสำหรับ
หมู่บ้าน จุดที่ถูกอุ้มไปเนี่ยเกรทเขาบอกว่าอยู่ระหว่างซอย ยี่สิบเจ็ด กับซอย ยี่สิบแปด
เป็นจุดหน้าสวนทะเลสาบของหมู่บ้านนะเป็นปากซอยหน้าบ้านของเธอ นะฮะ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะที่คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
คืนวันเกิดเหตุที่พ่อบอกว่าลูกสาวถูกบุกมาอุ้มตัวไปอะนะสิบสองตุลาคม
จะเห็นรถยนต์คันนี้นะครับขับเข้ามาในหมู่บ้านยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
หมู่บ้านที่แถวตะมนต์พยอมอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
กล้องวงจรปิดตรงวงเวียนในหมู่บ้านจับภาพตอนยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที
รถเก่งทั้งสองคันขับจากหน้าทางเข้าหมู่บ้าน มุ่งหน้าไปยังบ้านของน้องเกรทคนเจ็บ
เห็นไหมฮะตอนเข้ามาเนี่ยทิ้งระยะหน่อย
แต่ว่าตอนเข้ามาที่บ้านคนเจ็บเนี่ยทีนี้สองคันนี้มาพร้อมกัน
มาที่ริมสวนทะเลสาบ แล้วนี่ฮะจะเห็นลักษณะกำลังเดินวนหันซ้ายหันขวา
เหมือนกับ กำลังมองหาอะไร ก่อนจะมีรถยนต์แจ๊ส คันที่ขับมาเมื่อสักครู่นี้
ขับมาจอดใกล้ใกล้ แล้วมีผู้หญิงเปิดประตูฝั่งด้านหลังคนขับ
ลงมาฉุด ลักษณะดึงแล้วก็ฉุดเกรท ขึ้นรถไป นะฮะ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะขับออกไป
ตอนนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้ว หลังจากที่เกรทเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้
แล้วก็มองซ้ายมองขวา เหมือนมองหาอะไรหรืออาจจะรอรถคันนี้อยู่หรือเปล่า
แต่พอรถคันนี้มา แล้วมีคนเปิดประตูข้างหลังแบบนี้
นี่แล้วก็เหมือนกับดึงดึงแล้วเธอก็ขึ้นรถไปตรงนั้นนะฮะ
จากนั้นรถทั้งสองคันก็ขับ
มุ่งหน้าออกจากหมู่บ้านไปนะครับ ตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
ตอนที่เกรทขึ้นรถเนี่ยยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ตรงนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับ
เก๋งซีวิกเนี่ยนำหน้าแจ๊สสีขาวที่เกรทนั่งอยู่เนี่ยขับตามท้าย
ซึ่งระหว่างที่เกรทอยู่ในรถเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายแล้ว
บ้านอยู่ที่วังน้อยอายุทยานะฮะ แล้วถูกทำร้ายอยู่ในรถนี่แหละ
ก่อนจะเอาตัวไปปล่อยทิ้งไว้ในพื้นที่ปฐุมธานี คืนวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ
คันที่นั่งกันอยู่นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ เราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านแต่งรถ
ถนนคลองหลวงเมืองใหม่ตะบนคลองสองอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
ที่เกรทบอกว่าถูกไปปล่อยทิ้งไว้ที่นั่นเห็นไหมฮะตอนนี้เป็น ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาที
ตอนที่ออกจากหมู่บ้านตรงวังน้อยอายุทยาเนี่ยยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
ตรงนี้มาถึงคลองหลวงปฐุมธานียี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับอยู่กันหลายคนเลยฮะ
รถเก๋งแจ๊สสีขาวจอดหน้าร้านรถเก๋งซีวิกขับตามมาจอดแล้วคนในรถลงมากันหมด
ในภาพจะเห็นพลอยนะฮะ พลอยเนี่ยเขาเข้ามากระชากผมเกรทลงมาจากรถ
ในสภาพสะบักสะบอมแล้วนะ นี่ฮะ แล้วก็จะมีคนเนี่ย

เสื้อดำเข้ามาห้ามแล้วก็แยกพลอยกับเกรทออกจากกัน
ตรงนี้นะฮะ นาทีนั้นสภาพของเกรทเนี่ยคือไม่ไหวแล้วฟุบลงไปกับพื้นนะครับ
มีผู้หญิงอีกคนนึงที่เข้ามาประคองแล้วพาเข้าไปในร้านแต่งรถ
ก่อนที่กลุ่มคนที่เขาเป็นคนแถวนั้นจะช่วยเจรจากับฝั่งของกลุ่มคนที่พาเกรทมา
โดยเฉพาะพลอยที่ว่าดึงกระชากเกรทลงมาจากรถเนี่ยแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆผู้หญิงที่มาด้วยกันเนี่ย
จนกลุ่มพวกนี้พากันขับรถออกไปนี่ฮะแต่ระหว่างในรถเนี่ยเธอบอกโดนจนน่วมนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับน้องชายของเกรทนะฮะน้องชายของคนเจ็บ ก็ชื่อว่าจอมพลนะฮะ
คือจอมพลเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุพี่สาวอยู่บ้านคนเดียว ตอนสามทุ่มกว่ามีเพื่อนของพี่สาวนะเพื่อนเนี่ยชื่อออยนะ
ทักข้อความทางไลน์มาก่อน ทักมาหาพี่บอกนั่งวินจอยอมาหาที่บ้าน ให้เดินมาหน้าปากซอยหน่อยนะ
ก็คือจุดที่เห็นเกรทไปยืนยืนแล้วหันซ้ายหันขวาอยู่นั่นแหละมีเพื่อนชื่อออยเขาส่งข้อความทางไลน์มาบอกนั่งวินมาหาช่วยมารอตรงนี้หน่อย
ตรงจุดนี้แหละครับพี่สาวก็ไปยืนมอง คือไม่ได้ไปยืนมองรถเก่งนะ ไปยืนว่าเอ๊ะออยนั่งวินจักรยานยนต์มาเนี่ยจะมาอยู่ตรงไหน

แล้วผู้หญิงในรถสองคนลงมาจากรถ
แล้วก็มาฉุดพี่สาวขึ้นรถไป
ก่อนจะลงมือทำร้ายร่างกาย
แล้วก็พาไปทิ้งเอาไว้ตรงจุดปฐุมธานี
ตอนนั้นรู้ว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย
อันนี้ที่น้องชายของคนเจ็บเขาบอกนะ
กลุ่มคนก่อเหตุ เป็นอดีตภรรยาของ ผู้ชายที่ชื่อบูม ที่ได้โพสต์เฟซบุ๊กในแนวแขวะแนวแซะแนวติดแฮชแท็ก
เรื่องสามีเรื่องแฟนเรื่องอะไรต่างนานาอย่างจอมพลเนี่ยเขาบอกแฮชแท็กแก๊งผัวเขาเราเขินอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เราก็ไม่รู้เขามีเรื่องอะไรกันนะนะเนี่ยฮะทำนองประจานด่าทอโพสต์ภาพถ่ายเอาเท้าเหยียบรูปพี่สาวเอาไปแสดงความเห็นติดคอมเมนต์อะไรต่างนานา
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนก่อเหตุสามคนเนี่ยก็โพสต์ แล้วถ่ายรูปหน้าบ้านของเขาแล้วมีแคปชั่นก็มาดีครับ คล้ายกับมาท้าทายผู้เสียหายอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
น้องชายคนเจ็บบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ที่อดีตภรรยาของผู้ชายที่ชื่อบูม ซึ่งก็คือ อดีตภรรยาของผู้ชายที่ชื่อบูมเนี่ยเขามาที่บ้านแล้วก็เรียกพี่สาวเนี่ยขึ้นรถมาแล้วแต่ตอนนั้นคือต่อว่านะ บูมอยู่ขวามือนี่นะฮะแต่ตอนนั้นคือต่อว่าไม่ให้มายุ่งเกี่ยวหรือว่ามาติดต่อกับบูมอีก อดีตภรรยาของบูมเนี่ยมาต่อว่าเกรซ แต่สุดท้ายเนี่ยคราวนี้รอบนี้มาอีกแล้วก็แบบทีเนี้ยเอาขึ้นรถแล้วทำร้ายเลย ค่ะ
ลองฟังดูแล้วกันนะฮะที่น้องชายเขาบอกนะครับ
ฝั่งนั้นทักหาใช้นี่แชท
แชทเพื่อนพี่สาวผมอะทักหาพี่สาวผมว่าเออเนี่ยกูนั่งวินมามืด ออกออกมาหน่อย
แล้วนี่พี่สาวผมก็อาบน้ำอยู่ แล้วจนอาบน้ำเสร็จปุ๊บพี่สาวผมก็ออกไป
ไปก็ไม่เจอไปเรียกชื่อเพื่อนเขา
เรียกไปเดิน หมุนหมุนดูแล้วก็มาเจออีกทีแจ๊ดครับเขาก็ดึงขึ้นรถไปเลย
แล้วก็ทำร้ายไปตลอดทางอะพี่
ก่อนเกิดเหตุเป็นฝั่งเขาครับโพสต์เฟซบุ๊คอย่างเดียวเลย

แบบ เขา ทั้งด่าบอกว่า
แก๊งผัวเขาเราเขินทำตัวไฮโซอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เอารูปมาโพสต์โพสต์ประจาน

ศรีธุยาแล้วโดนทำร้ายมาตลอดทางเลยนะคะ
เส้นทางก็คือมุ่งหน้าเส้นทางเรียบคลองหนึ่งไปตามถนน
ระหว่างทางที่เปลี่ยวก็มีร้านค้า

ย้ายไปนั่งรถซีวิก

ครับ จากนั้นก็ขับต่อค่ะ ไปจนถึงหน้าร้านอะไหล่รถยนต์ที่ตำบลคลองสองจังหวัดปทุมธานี
นี่นะคะ ทีมข่าวได้คุยกับนางสาวเกรซนะคะที่ถูกอุ้มมาค่ะ
เธอเพิ่งออกจากโรงพยาบาลวันนี้เลย เธอเปิดใจกับทีมข่าวของเราว่าวันเกิดเหตุมีเพื่อน
ทักไลน์ไป เรียกให้ออกไปที่หน้าบ้าน บอกว่าขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างมาคนเดียว
เธอก็เลยออกไป แต่พอออกไปปุ๊บ เห็นรถเก๋งแจ๊สขับเข้ามาจอดด้านหลัง
เห็นคนในรถคือพลอยอดีตภรรยาของในบูมที่เคยมีปัญหากันเท่านั้นแหละ
เธอโดนอุ้มขึ้นรถ แล้วก็ถูกทำร้ายทั้งใช้มือถือทั้งใช้ขวดเบียร์ทุบหน้า
คือเอาขวดเบียร์ทุบหน้าเธอจนขวดแตกอะค่ะ เอาท่อนเหล็กฟาดหัวด้วยนะคะ
โอ้ท่อนเหล็กด้วย เอาคัตเตอร์กล้อนผมเธอด้วยเนี่ยผมเธอโดนตัดอย่างเงี้ย
ตอนลงมือพลอยยังพูดได้ว่า คนอย่างมึงเนี่ยต้องเจอแบบนี้
โชคดีแค่ไหนที่ไม่เอาคัตเตอร์กรีดหน้า พูดแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็เอาเธอไปปล่อยทิ้งเอาไว้ข้างทางอะนะ
ปมสาเหตุในครั้งนี้เนี่ยเกรทยอมรับว่าเพราะว่าเธอคุยกับในบูม
จนทำให้พลอยไม่พอใจมาดักอุ้มไปทำร้าย
แต่เกรทยืนยันว่าไม่ได้คบหาดูใจอะไรกับในบูมนะ

สิ่งที่พลอยทำมันก็เกินไปไหม

เธอโดนพลอยกับเพื่อนเนี่ยดักทำร้ายหน้าร้านเหล้ามาแล้ว
ก็ยอมความกันไปตอนนั้นไม่ได้ติดใจเอาความอะไร

เธอบอกเธอเกือบตายขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

กับการกระทำของพลอยอดีตภรรยาด้วย
ที่มาทำร้ายร่างกายเธอแบบนี้
หนูคิดว่าบนรถคือเป็นพวกพี่พวกเพื่อนปกติ
ที่แบบว่าอ๋อเพื่อนมากับใครหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

แบบว่าเดินยังไม่ทันจะเปิดประตูอะ
เขาเปิดประตูออกมาแล้วก็กระชากหนูเข้าไปในรถเลย
แล้วก็ทำร้ายร่างกายตั้งแต่ขึ้นรถตรงนั้น
เขาทำอะไรบ้างเล่าบนรถอะ
โอ้โหพี่เขามีอาวุธเขามีคัตเตอร์
เขามีเหล็กเขามีขวดแล้วเขาก็ใช้โทรศัพท์
แต่หนูไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับหน้าหนูบ้าง

เขาเอาทุบอย่างเดียวตลอดทางเลยค่ะ

ไม่ใช่คบอะพี่มันเป็นการแค่คุยกันเจอกันผ่านเพื่อน
แล้วก็คุยกันไม่ถึงเดือน

แล้วหนูก็จะเลิกก่อนที่พลอยจะรู้เรื่องด้วยซ้ำ
แล้วพอวันที่พลอยรู้เรื่องพลอยมาที่บ้านหนู
แต่วันนั้นที่พลอยมาหนูเลิกกันก่อนไปแล้ว

แล้ววันนั้นที่พลอยมาก็คุยกันจบ
คุยกันจบพลอยบอกว่าโอเคจบ
กูไม่เอามันมึงจะคบก็คบไป

ด้านพ่อของคนเจ็บค่ะนายประยงอายุห้าสิบ
พ่อบอกรับไม่ได้เลยกับสภาพลูกสาวที่เป็นแบบนี้
ถึงแม้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความหึงหวงอะนะ

ต้องการจะเอาผิดดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คนที่มาก่อเหตุวางแผนมาเป็นอย่างดี

นกต่อล่อลูกสาวพ่อออกไปทำร้าย
พ่อฝากถึงกลุ่มคนก่อเหตุด้วยนะคะ
ว่าถ้ารู้ตัวก็ให้มามอบตัว

ถ้ายังเงียบหายพ่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแน่นอน ลูกสาวบอกว่ามันเป็นเรื่องเก่าเป็นเรื่องเก่า
ที่มันเป็นเชิง เชิงผู้ชายเชิงเขาหึงหวงผู้ชายเก่าเขา แล้วเขาอาฆาตไม่ไม่เลิกครับ ซึ่งโดนทำร้ายมารอบรอบหนึ่งแล้วแต่ทางทางเราไม่ไม่ไม่เอาเรื่อง อันนี้ผมผมผมไม่ยอมผมไม่ยอมผมจะ ผมจะเอาเรื่องถึงที่สุดนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ เหมือนบ้านเมืองมันไม่มีกฎหมาย

คุณผู้ชมคะและแหล่งข่าวของเราคนนี้

เพราะว่าคุณชมพู่สรรพัฒน์นักข่าวของเราไปคุยด้วย
ก็คือเพื่อนของผู้เสียหาย
ขอเรียกเธอว่านางสาวออยเป็นนามสมมุติ

นะคะเธอบอกว่าเธอก็ถูกพลอยกับเพื่อนพลอยลวงขึ้นรถเหมือนกัน
เอาเหรอฮะ ยึดมือถือไปเพื่อพิมพ์ข้อความหาเกรทค่ะ
ที่ว่านั่งวินมาหาให้มา ใช่ที่บอกออกมาหาหน่อยหน้าบ้าน
เดี๋ยวนั่งวินมาคนเดียว โดนยึดมือถือไปแล้วก็ทางฝั่งพลอยกับเพื่อน
เอาไปพิมพ์เองเธอไม่ได้พิมพ์ พิมพ์ข้อความหาเกรทล่อออกมา
บนรถเนี่ยนะคะ เธอไม่สามารถเข้าไปช่วย ครับ
เพราะว่าเธอถูกดึงตัวออกมา ระหว่างทำร้ายเนี่ย
พลอยทำคนเดียว มีหมวยคอยนั่งคร่อมทับขาเอาไว้
ไม่ให้ขัดขืน เธอบอกเธอเห็นกับตา กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ฉีกเสื้อกระชากชุดชั้นในจนเปลือย แล้วมีเพื่อนของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ใช้มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย ถ่ายคลิปด้วย
ก่อนที่จะปล่อยตัวเกรทมีถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
พลอยพูดส่งท้ายว่ารอบนี้ใจเย็นมากแล้วนะถ้าเป็นเมื่อก่อนพังกว่านี้แน่
ออยบอกว่าเสียใจมากที่เธอกลายเป็นเครื่องมือ ล่อเพื่อนออกมาโดนทำร้ายแบบนี้
จับแบบคือให้รู้ว่าน้องหนูยังมีสติไม่หลับใช่ไหม

หนูอยู่ตรงนั้น แต่หนูกลับทำอะไรไม่ได้เลยอะอย่างนี้ที่หนูบอกก็คือหนูเสียใจ
มากที่ว่าอยู่ตรงนั้นแต่ช่วยอะไรไม่ได้เลย แต่สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือ
หนูจะช่วยเรื่องคดีความให้ถึงที่สุดหนูจะเอาคนที่ทำร้ายเกรทอะให้เขาได้รับบทเรียนนะคะไม่ว่าจะเขาจะเจ็บหรือเขาจะต้องโดนอะไรก็ตามหนูจะให้เขาได้รับบทเรียนกับการที่เขาทำกับน้อง

คือถ้าฟังจากที่ออยกับเกรทบอกแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย
โอ้โหมันถือว่าโหดร้ายป่าเทือนมากนะฮะ
แต่พลอยบอกว่าฟังพลอยหน่อย

เราโทรติดต่อได้ค่ะเมื่อช่วงค่ำค่ะ
คุณชมพู่ทีมข่าวของเราติดต่อพลอยได้

งานนี้เธอโดนแย่งสามีนะ

เธอมีลูกกับแฟนสองคนที่ผ่านมาจับได้ว่าเขาแอบคบกันมาเป็นปีนะ
มีหลักฐานทุกอย่างทั้งรูปทั้งแชท
เคยจับได้ก็บอกจะเลิกแต่ไม่ยอมเลิกสักที
งานนี้ไม่มีการรุมมันเป็นเรื่องเมียหลวงกับเมียน้อย
พลอยบอกพลอยเป็นเมียหลวงเพราะมีลูกด้วยกัน

งานนี้พลอยบอกพลอยก็ตั้งทนายความเอาไว้รับมือแล้วเหมือนกัน

เสร็จแล้วพอผ่านไปก็คิดว่าเลิกกันจริง
พอเมื่อประมาณวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ หกเดือนสิบเนี่ยค่ะ ก็คือมีข้อความในเครื่องของบูมค่ะ
นัดเดินนัดไปนอนด้วยกันที่คอนโดค่ะ
แล้วก็มีพยานค่ะว่าเขาพากันมาจริงค่ะ
แล้ววันที่เกิดเหตุค่ะเขาก็มีการนัดกันค่ะ
ก็บันดาลโทษะนะคะที่ทะเลาะวิวาทนะคะ
เราได้คิดยังไงเราไม่ได้ลุมใช่ไหม?
ไม่ได้ลงค่ะ

อันนี้เห็นบอกว่าเราไปอุ้มตัวเพื่อนเขามาก่อนด้วยจริงไหม
ไม่ได้อุ้มค่ะเพื่อนเขาเป็นคนพิมพ์เองค่ะ
บอกทุกตัวอักษรว่าจะต้องพิมพ์ว่ายังไงเกรทถึงจะเชื่อ
เป็นคนวางแผนให้เพื่อนเขาออกมาด้วยค่ะ
แปลว่าออยออยที่เป็นเพื่อนเนี่ยไม่
ใช่ว่าโดนพวกเราอุ้มแล้วบังคับให้พิมพ์โทรศัพท์ใช่ไหม

ขวดเบียร์เขาบอกว่าทุบแตกคาหน้าเลยอันนี้จริงไหม

ใคร ตอบพลอยสิคะ พลอยคำคนเดียวค่ะ

พลอยมันเป็นแบบนี้ แต่สำคัญมากเลยอะต้องค่ะ พลอยเนี่ยเขาบอกว่า
ออยเนี่ยเป็นคนพิมพ์เองใช่แล้วก็บอกเองว่าต้องพิมพ์แบบไหน
เกรทถึงจะออกมาจากบ้าน ใช่แต่ออยบอกว่าพลอยอะ
แย่งมือถือไปแล้วเอาไปพิมพ์ออยไม่ได้พิมพ์ โอ้โหอันนี้ต้อง
ต้องให้เกรทกับต้องให้เกรทกับออยเขาต้องลงไปคุยกัน
แต่ว่าอันนี้ที่พลอยเขาบอกนะเราก็ไม่รู้จริงไม่จริงนะ
แต่พลอยบอกว่าแล้วหนูไม่ได้ลุมทำร้ายด้วยเป็นการแบบตัวต่อตัว
แต่ตัวต่อตัวในรถเราก็ไม่รู้ที่เหลือเป็นเพื่อนพลอยทั้งนั้น
ก็ไม่รู้มันเกิดอะไรยังไงขึ้นใช่ไหม
แต่อันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะ
น้องพลอยอันนี้พี่ก็จะฝากบอกตรงนี้คือ

ถ้าพลอยบอกว่าพลอยถูกแย่งสามีในฐานะเมียหลวง
คือขั้นตอนของการดำเนินการจัดการเนี่ย

ค่ะแต่อันนี้มันไปทำร้ายกันแบบนี้มันก็ไม่ได้อะ
กลายเป็นว่าพลอยเองจะผิดกฎหมายในเรื่องของการทำร้ายร่างกายซะเปล่า
หรือถ้าเกิดว่าคนของเราเขาไปมีคนอื่นจริงเนี่ย
ความจริงแล้วเนี่ยมันควรจัดการคนของเรา
หรือมันควรจัดการคนอื่นหรือมันจะยังไงกันแน่ใช่ไหม

คบกันแปดปีมีลูกด้วยกันสองคน
ลูกคนโตเป็นผู้ชายเจ็ดขวบแล้วนะคะ
ลูกคนเล็กเป็นผู้หญิงสามขวบแล้วนะคะ
แต่พักหลังมีปัญหาชีวิตคู่

หกตุลาคมที่ผ่านมาพลอยจับได้ว่าตัวเองเนี่ยคุยกับเกรท
ครับ อ่า แชทคุยกัน ก็เลยมีการขอเลิกตัดขาดกัน
ไม่ได้เจอกันอีกเลยตั้งแต่หกตุลาคมนะคะ ขอเลิกกับพลอยกันแล้วนะ
บูมบอกว่าก็ห่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็เลิกกันไง
ก็คือพลอยบอกขอเลิกไงแต่เขายอมรับว่าเขาคุยกับเกรทมาเป็นเดือนจริง
ครับยอมรับว่าเป็นการคบซ้อน บูมก็มีพลอยอยู่แล้ว
แต่บูมก็ไปคุยกับเกรท ก็ยอมรับว่าคบผู้หญิงสองคนพร้อมๆกัน
ครับ ยอมรับว่าเป็นชนวนเหตุในการเกิดเหตุนี้
บูมบอกว่าบูมไม่โทษใครบูมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว อืม
บอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพลอยมาคุยไหม
ไกล่เกลี่ยกับทางครอบครัวเกรทไหมอืม
บูมบอกว่าผมเข็ดแล้ว นักข่าวของเราก็เลยถาม
แล้วแล้วยังไงอะแล้วผู้หญิงสองคนนี้แล้วเขาจะต้องยังไงต่อ
บูมบอกว่าหยุดทั้งคู่ ยุติความสัมพันธ์ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย เดี๋ยวลองฟังบูมนะคะ
ยอมรับผิดตรงนี้ครับ แล้วเมื่อ พอมันเป็นแบบนี้
เราก็เลยคิดว่าเราเป็นชนวนเหตุ ทราบมาก่อนไหมว่าพลอยจะไปก่อเหตุ ใช่ครับ
อุ้มตัวเกรทแล้วตบตีขนาดนี้ ผมผมไม่ทราบว่าเขาจะทำอย่างนี้ครับ
แต่คือเขาเคยพูดกับผมว่ามึงหลบกันให้ดีดีนะอะไรอย่างเงี้ย อืม
เขาเคยขู่จะทำร้ายใครไหม ใช่ครับเขาเคยพูดว่ามึงหลบกันให้ดี
แค่นี้ครับก็ขอโทษแค่นั้นมันก็ไม่มีอะไรต้องพูดแล้ว
อยากจะบอกเลยถามเขาไหมว่าทำไมทำถึงขนาดนี้หรือเราก็มองว่า
ก็มันเราก็เข้าใจครับ เราเข้าใจทุกอย่างครับ
มันก็มันเป็นความผิดของเราเองครับเราไม่ขอโทษใครครับ
เราเราโทษตัวเองดีกว่าครับ ทีนี้ก็ต้องคุยกับทางตำรวจแหละ ครับ
เพราะว่าทางฝั่งเกรทเขาก็ไม่ยอมพ่อเกรทบอกว่าจะดำเนินคดี
ตำรวจก็เลยต้องเรียกนางสาวออยนามสมมุติเพื่อนของเกรทคนเจ็บอะค่ะ
ไปให้ปากคำเพิ่มนะคะครับพรุ่งนี้ก็จะต้องเชิญตัวเกรทคนเจ็บ
มาสอบปากคำ แล้วก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอน
ตามขั้นตอนก็คือเดี๋ยวจะต้องออกหมายเรียกทางพลอย
ที่เป็นผู้กระทำความผิดนะคะครับมาพบตำรวจก็ทำไมมา
ก็จะเป็นหมายจับตามขั้นตอนต่อไปก็อาจจะต้องเรียกทั้งพลอย
และกลุ่มเพื่อนพลอยที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดน่ะ
เราก็ต้องคุยทั้งหมดเลยว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตอนจังหวะที่อยู่ในรถอะ คือมันก็ต้องแยกเป็นสองส่วนอะ
กรณีของบูมที่บอกผมก็เลิกหมดแล้ว
ผมเข็ดแล้วเนี่ยคือจะบูมเกรทพลอยจะครบไม่ครบ
จะอยู่กับอันนี้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของสามคน
คงไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวด้วยหรอกใช่ไหม
คุณจะเคลียร์กันแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่าณขณะนี้ที่เกิดขึ้นคือ
พ่อเขาจะเอาเรื่องที่ลูกสาวเขาเนี่ยถูกหลอกให้มาหน้าหมู่บ้าน
แล้วก็ถูกดึงขึ้นรถแล้วก็ไปทำร้ายร่างกาย
ไปปล่อยทิ้งอีกจังหวัดนึงอ่าซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ย
คือมันทำร้ายอย่างนี้ไม่ได้ไงใช่ไหมอืม
คือมันจะตัดสินกันด้วยวิธีลักษณะแบบอะฉุดขึ้นมาแล้วก็
จะบอกตัวต่อตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแม่แต่เขาก็เจ็บหนักเหลือเกินอะ
มันก็เป็นลักษณะของความรุนแรงที่เกิดขึ้น
แล้วมันก็เป็นความผิดตามกฎหมายอะนะคะ อืม ครับ